ส่วนเรื่องนี้ค่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน
ง้อกันทีไรทำไมต้องใช้ปืนตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ป่าไม้คนหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนนึงที่เขาแต่งงานแล้ว
คือผู้หญิงคนนี้เคยมีลูกกับอดีตสามีแล้วเลิกกันแล้ว
แล้วก็มีแฟนใหม่แล้วแต่ผู้ชายคนนี้ไปติดพันธุ
แต่สุดท้ายหลังพอเริ่มเข้ากันไม่ได้
ฝ่ายหญิงจะบอกเลิกเขาบอกว่าถ้าเลิกตาย
แล้วสุดท้ายขโมยลูกซองยาวของต้นสังกัด
ขโมยรถของต้นสังกัดขับมาที่บ้านฝ่ายหญิง
กระหน่ำยิงใส่บ้านใส่รถจนพลุนไปหมด

ลูกชายพยายามวิ่งจะมาปกป้องแม่

ตอนนี้ตำรวจยังตามจับตัวไม่ได้นะคะ

ลูกชายของเจ้าของบ้านนายณัฐพงษ์ อานไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบ ปี
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน
ตำบลหูธรรมนบอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
สภาพถูกปืนลูกซองยาวยิงแสกหน้าโดยฝีมือของนาย
พิษพิรุณพิรภพอายุ สี่สิบห้า ปี
ก่อนที่คนร้ายจะขับรถกระบะหลบหนีไป
สำหรับชนวนเหตุครั้งนี้เกิดมาจากความหึงหวง
ที่คนร้ายคับแค้นใจนางสาวกัลยาอานไทยสงฆ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีแม่ของคนตาย
คิดว่าฝ่ายหญิงมีชายคนใหม่ทั้งที่เลิกลากันแล้ว
เมื่อมาเห็นภาพบาดตาว่ามีเพื่อนชายของนางสาวกรยาอยู่ในบ้าน
จึงขู่อาฆาตว่าจะฆ่าทิ้งให้หมดบ้าน

โดยลูกชายของนางสาวกรยาเป็นผู้รับเคราะห์แทน

ซ้ำยังโทรมาข่มขู่ว่าจะกลับมายิงคนที่เหลือในบ้านอีก
ซึ่งนางสาวกรยายืนยันว่าไม่ได้มีใครใหม่
เพราะเธอก็มีสามีเป็นชาวต่างชาติอยู่แล้ว
และคนร้ายก็รับรู้สถานะครบซ้อน
แต่ที่ต้องเลิกลากับนายพิษพิรุณเพราะทนพฤติกรรมไม่ได้ มึงน่ะ จะมีคนใหม่ใช่ไหมมึงไม่เอากูแล้วใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะทีนั้นมันไม่ใช่พี่มันไม่ใช่งั้นมึงก็ตาย เราก็เลยรีบเข้าไปแล้วก็ปิดประตู ยิงเข้าไปเลยกลัวเราวิ่งอย่างเดียวเพราะเรารู้แล้วว่ามันชักปืนแล้วมันต้องยิง
เขาไม่ได้เราคนอื่นก็ไม่ได้อย่างนี้
ประมาณนั้นเขาก็เลยคิดว่าเราอะจะต้อง
มีใหม่หรือเปล่าที่ไม่รับโทรศัพท์เขา
ส่วนเพื่อนชายคนสนิทบอกว่าไม่ได้เกินเลยเหมือนที่คนร้ายเข้าใจ
เพิ่งจะรู้จักกันเพียงหนึ่งเดือนผ่านทางเฟซบุ๊ก

วันเกิดเหตุเจอคนร้ายจริงและไม่ได้มีการพูดท้าทายกัน
ยอมรับตอนนี้หวาดกลัวมากกลัวคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำ ก็เป็นเพื่อนกันนะครับแต่วันนั้นผมมาแล้ว
สองต่อสอง ก็คือถามว่าอยู่ในห้องก็
ก็มีลูกเขามีแม่เขาก็อยู่รวมกันแล้วก็ดูแลคนป่วยเนอะ
ถามว่าอยู่สองต่อสองมันมันไม่น่าใช่ไง

ผมชอบนิสัยที่เขาเลี้ยงแม่เขาแค่นั้น
ไม่ได้ว่าชอบชู้สาวอะไรอย่างนี้
หน้างานของนายพิษพิรุณให้ข้อมูลว่าจากการระดมค้นหาร่วมกับตำรวจสภ.ประคำกว่าร้อยนาย
พบรถกระบะจอดทิ้งไว้บริเวณอ่างเก็บน้ำลำนางรอง และพบรอยเท้าเดินออกมาจากอ่างเก็บน้ำ
แต่ไม่รู้ทิศทางว่าหายไปทางไหนและหวังว่าเขาจะเข้ามอบตัวกับตำรวจเพื่อรับโทษทางกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน